คุณผู้ชมค่ะในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงนะคะ

อนุมัตินำเข้าวัคซีนไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดสนะคะ
คือจะนำเข้ามาฉีดให้กับคนไทยได้ก็ประมาณไตรมาสที่สี่นะคะ
มาดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ที่สุดแล้ว
ก็มีมติเห็นชอบให้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
จัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์จำนวน ยี่สิบ ล้านโดสนะคะ
เพื่อเป็นวัคซีนหลักนะอีกตัวหนึ่งของคนไทยค่ะ
ฉีดให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ให้อธิบดีกรมควบคุมโรคลงนามในสัญญาแล้ว
ก็ให้เจรจาเพิ่มเติมกับผู้ผลิตวัคซีนไฟเซอร์
ซึ่งคาดว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะได้รับวัคซีนในไตรมาสที่สี่
ก็ประมาณตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมของปีนี้
ขณะเดียวกันค่ะที่ประชุมยังเห็นชอบ
ทำข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกาที่จะรับบริจาควัคซีนไฟเซอร์
จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดสซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
ที่สุดแล้วก็มีมติให้นำวัคซีนจำนวนนี้
ไปฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เป็นเข็มที่สามก็คือบุคลากรด่านหน้าด้วยนะฮะ

กรอบวงเงิน หกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
รวมทั้งเห็นชอบให้องค์การเพศรัชกรรม
ตามที่โรงพยาบาลเอกชนร้องขอด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องจับตาแคมเปญหมอไม่ทน
ที่บอกว่าคุณหมอจะรณรงค์ให้ประชาชน
แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์แต่งชุดดำติดโบสีดำเนี่ย
ออกมาเรียกร้องทั้งหมดห้าข้อจะยังมีหรือเปล่า